ช่วงนี้มาติดตามข่าวเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับการให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ตั้งเป้าในปีหน้าจะมีลูกค้าจากธุรกิจนี้ สอง ล้านเลขหมาย และ ห้า ล้านเลขหมายในอีก สาม ปีข้างหน้าครับ
เรามีอยู่ในประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตำบลทั่วประเทศ นะครับ
แล้วก็เตรียมลงทุนขยายโครงข่ายทั่วโลกด้วยเม็ดเงินลงทุน สองหมื่น ล้านบาทภายใน สาม ปี
พร้อมมีเงินลงทุนจากพันธมิตรต่างชาติ แต่ว่าไม่ขอเปิดเผยรายชื่อบริษัทต่างชาติที่เข้าร่วมลงทุนนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ร่วมมือกับค่ายที่แพ้การประมูลครับ
แล้วก็ยังเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ด้วยครับ
เป็นคลื่นที่สามารถที่จะให้ความครอบคลุมได้กว้างไกลนะครับ
กลุ่มทรูนั้นตั้งเป้าหมายนะครับว่าภายใน ห้า ปีข้างหน้าต้องมีส่วนแบ่งตลาดร้อยละ สามสิบสี่ จากปัจจุบันร้อยละ
โดยยอมรับว่าการลงทุนครั้งนี้มีความเสี่ยงแต่เป็นความเสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนสูง
แล้วก็ยังเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี เพราะว่าราคาที่ประมูลได้ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทนั้น ถือว่ายังต่ำกว่าราคาสูงสุดที่เคยตั้งเอาไว้ครับ
นำทีมผู้บริหารพบกับพนักงานบริษัท เพื่อรวมพลังและก็ขอบคุณ พร้อมแจ้งให้พนักงานทราบถึงผลของการประมูล จะไม่มีผลกระทบใดๆกับความสามารถในการแข่งขัน
สนุกกันต่อนอกจอได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ